อีกเรื่องหนึ่งนี่ไปดูกันเป็นคลิปที่มีการแชร์กันในโลกโซเชียลเลย
ค่อนข้างที่จะมีเนื้อหารุนแรงอยู่เหมือนกันนะ
เป็นคลิปเมียหลวงตบเมียน้อยนะคะเพราะว่าหึงหวงสามี
ซึ่งก็เป็นผู้ใหญ่บ้านนอกใจไง
คือเหมือนเคยคุยกันแล้วว่าจะเลิกจะเลิกไม่เลิก
ยังพากันไปโรงแรมอีกทีนี้
ภรรยาหลวงไม่พอใจแล้วนะคะก็มาตบตีกันถึงบ้านเลยทีเดียว
แล้วก็มีลูกช่วยอีกต่างหากนะคะ
ตัวของสามีเองพยายามมาห้ามก็โดนเข้าไปหลายตูบเลยอะ
ฟังเสียงบรรยากาศของคลิปนี้กันหน่อยค่ะ
อืมนะคะก็นัวเนียกันอยู่แหละ
ก็จะเห็นว่าฝ่ายสามีคือพยายามจะมาล็อกตัวภรรยาหลวง

เนี่ยที่สวมชุดกากีนี่แหละคือพยายามจะเข้ามาห้ามค่ะ
แต่ว่าก็ดูมันจะเอาไม่อยู่อะนะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยผู้หญิงสวมเสื้อสีครีมแขนยาว
ทับเสื้อแขนสั้นสีดำเนี่ยเขาก็คาดว่าน่าจะเป็นเมียหลวง
แล้วก็เป็นเมียผู้ใหญ่บ้านด้วยภาษาเหนือเขาเลยเรียกว่าแม่หลวงนะคะ
ก็มีการทำร้ายร่างกายผู้หญิงที่สวมเสื้อสีขาวแขนยาว

คาดว่าน่าจะเป็นเมียน้อยหรือเป็นกิ๊กของสามีเนี่ยนะคะ
ขณะที่สามีเองสวมชุดกากีเลยเนี่ยพยายามห้ามอยู่ด้านหลัง
ภายในคลิปนี้สำเนียงคนพูดกันได้ยินเสียงค่อนข้างชัดเจนเนี่ยนะคะ
ก็เป็นชาวจังหวัดเชียงรายรวมทั้งยังเห็นจากป้ายทะเบียนรถ
จอดอยู่ใกล้ก็เป็นป้ายทะเบียนเชียงรายด้วย
จับความในคลิปได้ว่า ฝ่ายผัวนัดไปรับกิ๊กสาวคู่กรณีที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
โดยให้ผู้หญิงเอารถไปจอดไว้นะคะจากนั้นพากิ๊กเข้าโรงแรมและคาดว่า
เมียหลวงและลูกสาวน่าจะตามไปพบก็เลยพาผู้หญิงคนนั้นเนี่ยกลับมาเจรจาตกลงกันที่บ้าน
จากนั้นตกลงกันไม่ได้หรอกปากเสียงทะเลาะกันอย่างรุนแรง
แล้วก็ลงมือลงไม้กันตามคลิปเลยนะคะซึ่งหลังจากที่มีการแชร์คลิปนี้ออกไป
ปรากฏว่าสังคมออนไลน์ก็วิพากษ์วิจารณ์กันเลยล่ะแน่นอนฝ่ายหนึ่งก็ต้องบอกว่า
นี่แหละความเจ้าชู้ของสามี ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งก็พูดถึงเรื่องของความโหดของฝ่ายภรรยาหลวงอะนะ
จากการตรวจสอบพบว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่เชียงรายจริงนะคะ
สามีเนี่ยเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านตำบลโรงช้างอำเภอป่าแดด
ซึ่งบอกทางบ้านว่าจะไปโรงพยาบาลแต่กลายเป็นว่าไม่ได้ไปหรอก
ไปนัดกิ๊กไว้อยู่คนละหมู่บ้านตำบลเดียวกัน
ของผู้ใหญ่บ้านเอาไว้แล้วว่าจะเลิกยุ่งไม่ติดต่อกันอีก
ครั้งนี้ฝ่ายภรรยาเลยอดรนทนไม่ไหวแล้วค่ะตามมาตบตีเลย
แล้วลูกมาช่วยกันลงมือด้วยแล้วก็ถ่ายคลิปเอาไว้
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อ สาม กันยายนที่ผ่านมานะคะ จนมีคนนำมาเผยแพร่ในโลกโซเชียลค่ะ
ล่าสุดมีรายงานว่าฝ่ายของสามีเนี่ยลาออกจากตำแหน่งไปแล้วนะ ส่วนกิ๊กสาวที่ถูกจับได้ก็ยอมความไม่เอาเรื่องเพราะว่า
เธอได้ไปตกลงกับเมียหลวงเอาไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าจะไม่มายุ่งกับฝ่ายชายอีกนะคะ อ่าเรื่องราวก็หวังว่าจะจบด้วยดีนะไม่มีภาคสองต่อนะ